ส่วนเรื่องนี้ที่นครนายกค่ะตำรวจถูกเรียกตัวไปบอกช่วยมาระ
เหตุหน่อยลงไปถึงอื้อหือตำรวจยังเอาไม่อยู่นะคะ
คุณผู้ชมอยู่อยู่โดนถีบกระเด็นเลยค่ะลองมาดูคลิปกันค่ะ
อยู่
จับมือ กดลงกดลง กดลงชัดชัด อยู่เฉย
จับ จับ จับใส่มือให้หลังให้ได้
นี่ค่ะตำรวจ สี่นายเอาไว้อยู่ในจังหวะนี้นี่ ดีนะการทรงตัวเขาดี โอ้โห
ไม่งั้นล้มคว่ำแล้วนะคะโดน ถีบ นี่ ธรรมดา
มาสามนายกับไม้งามหนึ่งอันมันต้องอยู่แล้วนะ อ๋อเหรอไม่อยู่นี่จริงๆมาสี่นาย
มาสี่นายยังเอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่าคือผู้ชายคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีอาการคลุมคลั่ง
เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทคือส่วนใหญ่แรงเขาจะเยอะมากอยู่แล้วเนี่ย
เห็นไหมคะมาสี่คน พร้อมไม้งามมีปืนช็อตไฟฟ้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เขามีปืนช็อ ตไฟฟ้าเป็นอาวุธคู่ใจไงเอาไม่อยู่จริงๆค่ะอ่าใช่ใช่
เป็นตำรวจสภบ้านนานะคะคือเจ้าของบ้านซึ่งก็คือพ่อของผู้ชายคนนี้แหละ
เป็นคนโทรไปแจ้งเองบอกคุณตำรวจช่วยมาจับลูกผมไปหาหมอหน่อย
คลุ้มคลั่งหนักมากถือมีดเดินไปทั่วบ้านแล้วก็ขู่จะทำร้ายคนในบ้านก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
มากันสี่นายกะว่าเอาอยู่ไงคะเหมือนที่พี่เบิร์ตบอก
จริงมันต้องอยู่นะ ไม่อยู่ไงคะ
ทั้งกดทั้งยื้อทั้งดึงทั้งโอ้โหทำทุกอย่างแล้วอะค่ะ
คือตอนแรกไปถึงเนี่ยผู้ป่วยเขาเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านนะ

ปรากฏพอออกมาปุ๊บโอ้โหจังหวะจะล้อมเข้าชาร์จอะค่ะ
เขาดิ้นสู้ตลอดจนเกิดเป็นภาพแบบนี้ขึ้น
สุดท้ายต้องมีชาวบ้านพลเมืองดีค่ะเข้ามาช่วยตำรวจอีกประมาณสองสามนาย
คือใช้เกือบสิบคนนะคะกว่าจะควบคุมให้สงบได้
ต้องมัดขาเขาสองข้างต้องจับเขาใส่กุญแจมือ
เพราะกลัวว่าเขาจะกระโดดหนีแล้วเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับตัวเองเนี่ยค่ะ
โอ้โห จับขึ้นกระบะสภาพนี้เลยค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองด้วยนะ เยอะจริง
คือหลังจากปล้ำสู้กันอยู่นานเนี่ยทางตัวผู้ป่วยเองเขาก็มีบาดแผล
เป็นแผลถลอกที่ศีรษะนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
ส่วนตำรวจก็น่าจะหลังยอกสะโพกยอกกันมาอยู่เหมือนกันจากที่โดนถีบไป
เรื่องนี้นายประสิทธิ์คุณพ่อของผู้ป่วยค่ะ
เขาเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยลูกชายอายุสี่สิบสองปีแล้วนะ
ลูกป่วยมาเป็นปีแล้วป่วยจิตเวท
เคยรักษาที่โรงพยาบาลบ้านนาแต่ก็ไม่หาย
ระยะหลังนี่หนักเลยเพราะว่าขาดยาเพราะว่าลูกไม่ยอมไปหาหมอ
บอกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรไปหาหมอทำไม
อันนี้เป็นปัญหาหลักของผู้ป่วยจิตเวชเลยนะ
ใช่ค่ะ ลองฟังเสียงคุณพ่อนะคะ
บ้าแหละมันเคยไปรักษาโรงพยาบาลมันนาแล้ว
พอจะฟื้นฟื้นขึ้นมาแล้วมันไม่ไปแล้วทีนี้
ลูกมันพาให้รับไปก็ไม่ไป

อันนี้ไม่ได้กินมานานแล้วมันไม่ไปก็มันไม่ยอมไปอะ

เป็นมาโอ้เป็นเป็นปีแล้ว
ส่วนน้องสาวค่ะก็บอกว่าโอ้โห
พี่แกเล่นเดินถือแม่แกว่งไปมา

หลายคนหลายครั้งหนีออกไปนอนนอกบ้านเลยค่ะ
ทำร้ายขึ้นมาก็มีสิทธิ์ถึงชีวิตได้เหมือนกัน เขาก่อเหตุไงบ้างนะ ก็ ปกติคือเขาก็ถือมีดประจำแล้วก็ปีนเข้าบ้านปีนเข้าออกแล้วก็อย่างเมื่อเช้าก็เอาไม้ไล่ขว้างไล่ฟาดหนู ไล่ขว้างหมาเมื่อก่อนหนูยืนอยู่มันเขาก็จะฟาดหนูต่อดีวิ่งหลบทัน
คือครั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่แจ้งตำรวจมาจับ

แต่อยากให้ไปหาหมออยากให้ตำรวจช่วยพาไปหาหมอจริง
เพราะบางทีคนในครอบครัวคือบังคับกันไม่ได้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตำรวจเชื่อว่าน่าจะมียุทธวิธีในการดูแล

เพื่อจับตัวไปส่งโรงพยาบาลเขาจะได้มีอาการดีขึ้น
ขาดหมอขาดยาไม่ได้เลยนะครับผู้ป่วยจิตเวทนะฮะ